กติภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ คุณผู้ชมคะ ห้า ธันวาคมวันดินโลกค่ะ
ดินถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการจุดกำเนิดทั้งคนสิ่งมีชีวิตรวมทั้งอาหารที่มีคุณภาพ
เพื่อเป็นการให้ตระหนักเห็นความสำคัญ และก็เป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรดินนะคะ
ที่ล้วนแต่ก่อกำเนิดเกิดจากดิน จึงทำมีรายงานพิเศษชิ้นนี้ออกมาติดตามได้จากรายงานค่ะ
ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลกเพื่อให้ทั่วโลกได้เห็นความสำคัญของทรัพยากรดิน
จึงกำหนดให้ตรงกับวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เนื่องจากทรงมีพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมและพัฒนาที่ดินในประเทศไทยมาอย่างยาวนาน
วันดินโลกนอกจากจะเป็นวันที่รณรงค์ให้ทั่วโลกได้เห็นความสำคัญของทรัพยากรดินแล้ว
ยังถือว่าเป็นวันพ่อแห่งชาติของไทย ดินถือเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของระบบนิเวศ
แต่หลายสิบปีที่ผ่านมาดินได้รับผลกระทบจากปัญหาสภาพแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศโลก
เมื่อดินเกิดความเสื่อมโทรมก็ส่งผลต่อคุณภาพด้านเกษตรกรรมและโภชนาการ
ดินเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างอาหารที่ปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมที่ดี
ภายใต้แนวคิดการพัฒนาสุขภาพของคนและสัตว์ที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกัน
ภายใต้เป้าหมายการพัฒนาความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน
เพื่อให้เกิดผลผลิตที่ดีโภชนาการที่ดีสิ่งแวดล้อมที่ดีและชีวิตที่ดี
เพราะอาหารล้วนก่อกำเนิดเกิดจากดิน
อกจากนี้ในสังคมไทยดินเป็นสิ่งที่ใกล้ชิดเกษตรกรมากที่สุด
แต่เป็นสิ่งที่เกษตรกรรู้จักน้อยที่สุดเพราะมักหันไปให้ความสนใจในพันธุ์พืช
ยาฆ่าวัชพืชยาฆ่าแมลงโดยไม่ได้ให้ความสนใจในเรื่องดิน
วันดินโลกเป็นสัญลักษณ์สำคัญของการแสดงออกถึงความตระหนัก
ในบทบาทของทรัพยากรดินที่มีต่อสิ่งมีชีวิต
การสร้างสุขภาพดินที่ดีนำไปสู่การแก้ปัญหาความยากจน
และลดปัญหาการขาดแคลนอาหารได้
ดินดีคือที่มาของอาหารปลอดภัย
เพราะสิ่งมีชีวิตในโลกล้วนก่อกำเนิดเกิดจากดิน